มันมีเสียงปริศนามาเรียกทุกคืน ถึงขั้นอยากจะย้ายบ้านหนีเลยนี่ฮะ ค่ะ
เราก็เลยไปดูให้หน่อย เพราะว่า
คุณพี่ท่านนี้เขาบอกไม่ไหวแล้วช่วยมาดูให้หน่อยเถอะ

บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านหนองกบหมู่สองตะมนตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เป็นบ้านชั้นเดียวครึ่งปูนครึ่งไม้นี่เห็นไหม
ปลูกต้นกล้วยไว้ด้วยเยอะเลย นี่มีหมาด้วย ค่ะ
เจ้าของบ้านก็คือนางเมษาเจริญพาณิชย์อายุสี่สิบปีนะครับ
เธอบอกว่าได้ยินเสียงปริศนานะแบบนี้นะหลังจากแยกทางกับสามีเมื่อเจ็ดปีก่อน
รวมสี่คน จากนั้นมีปลวกมากินไม้ที่หลังบ้าน
ก็เอาน้ำยาเนี่ยไปฉีดหลายครั้งแต่ปลวกมันไม่ตายไม่ยอมหนีด้วย
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยจะมีวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับอยู่ที่จอมปลวกหรือเปล่า

ปลวกมันถึงไม่ตาย วิญญาณอาจจะช่วยมันไว้หรือเปล่า
นี่ฮะทุกคืนเนี่ยจะมีเสียงปริศนาลึกลับ
ทั้งเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงมาเรียกชื่อเธออยู่ที่หน้าบ้าน

นี่
ฟังออกไหม ชื่อเธอชื่อเมษา
เนี่ยเสียงเรียกเมษานี่แบบนี้เลยนะฮะ

เธอบอกไม่ใช่นะทั้งเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิง
บางทีเนี่ยคือออกไปดูไม่เจอใครนะบางทีเหมือนมีคนนี่ฮะ

หนูหรือเปล่านกหรือเปล่า
เธอบอกว่าเหมือนคนวิ่งบนหลังคาเลย

คือเหตุการณ์มันแบบโอ้โหมันมันเจอแบบเนี้ยนะ

พ่อกับแม่ทะเลาะกันแม่หนีออกจากบ้าน

มีนกแสกมาบินวนอยู่รอบบ้านนี่
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพ่อเนี่ยนอนอยู่ดีชักเกร็งตัวงอแล้วก็ตาย

คาดว่าอาจจะเกิดจากการไปผูกเปรย์นอนแถวหลังบ้าน

เคยมีหมอตำแยเอาศพเด็กมาฝังเอาไว้

มันเออมันหลายไม่รู้ต้องเริ่มตรงไหนก่อนดี
ไปที่หลังคาหรือไปที่จอมปลวกหรือจะไปที่ศพเด็กดี
ให้ฟังเจ้าของบ้านก่อนแล้วกัน อ๋อ

นี่นี่เป็นที่ทิ้งศพหมดเลยเหรอ

ใช่เขาเอามาทิ้งไว้เนี่ย แล้วแล้วแล้ว
แล้วพอมาทิ้งศพแล้วมีพิธีกรรมอะไรไหม

คือคนมาทำแท่งแล้วเขาก็เอามาทิ้งตรงนี้

แล้วก็พ่อแม่เขาก็บอก

เขาก็คุยกันไงว่าศพเด็กอยู่ตรงนี้
เขาห้ามให้มานอนผูกเปรย์นอนตรงนี้ไง

มีการทำพิธีกรรมไหม

เอ๊ะเขาไปทิ้งแล้วเขาก็เอาอีกไง

เอาไปทิ้งที่ไหนคือ
แล้วตอนนี้มีการขุดขึ้นมายัง
ไม่ยังก็อยู่อย่างนั้นนะ กลัวไหม

ก็เขาไม่ได้มาทำไงเรา อ๋อครับครับครับ
เขามาทำไมเราก็เราก็กลัวกัน

เจอมา

นี่ยายก็เล่าให้ฟัง

ยายบอกไม่มีใครมาทำอะไรยายไม่กลัว
แต่บ้านของพี่เมษาบอกโอ้โหไม่ไหว

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านของคุณเมษานะฮะท่านผู้ชมครับ

โอ้โหเนี่ย พอมืดค่ำทีไร

หรือมาพรากลูกสาวพี่ไปอีกคนนึง

เธอก็พาผู้สื่อข่าวของเราเดินดูที่บ้าน

ปลวกมันอยู่รอบบ้านเลยครับท่านผู้ชมครับ

เธอบอกเธอพยายามใช้พวกไม้ใช้เหล็กขูดเอาปลวกมาตลอดเลยนะ

เธอบอกเธอก็พยายามขูดขูดขูด

แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่เรื่องปลวกมากินไม้

รู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านอะ
มีเสียงปริศนาอะไรพวกนี้มาเรียกตลอด

ปวกแล้วทีนี้ก็เริ่มมีเสียงคน มีเสียงคนเรียก เรียกกระทั่งเราตื่นแบบตื่นมาแล้วก็ไม่มีใคร เราคิดว่ากูฝันหรือกูร้อนวะเนี่ย แต่มันก็เริ่มมีมันเริ่มมีมาเรื่อยเริ่มมีแบบเรื่อยๆอะ ถึงจะไม่ทุกคืนแต่มันก็มีมีสลับมาเนี่ยเกือบทุกวันน่ะ แล้วก็เริ่มมีเสียงไม้หลังคาหลั่น หลั่นทุกคืนเสียงดังแบบ ตลอดอะ จะว่าอุทานมันก็ไม่ใช่
เพราะนั่งฝังบางทีตื่นขึ้นมานั่งฝังเลยนะอืมว่าสังเกตที่มันมันขนแถวคนแก่งเรา
มันก็ใช่ไหมเราก็ต้องเห็นเงาเห็นอะไรเพราะเราแอบดูอยู่
ก่อนไม่ไม่กลัวนะแต่ตอนนี้มันมาอยู่สองคนอะ
มันนึกไงแบบเออเราก็กลัวเราเป็นไงอะ
แล้วลูกเราวะพี่น้องก็ไม่มีมันก็เลยเออ
เคยมีสามีเลิกกันไปแล้วค่ะพอมีเรื่องต่าง
ลี้ลับอาถรรพ์เกิดขึ้นรวมทั้งพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
แม่ก็เลยออกจากบ้านไป พ่อมาเสียชีวิตไปอีก
ตอนนี้อยู่กับลูกสองคนเธอบอกเธอเครียดมากนะ
เราก็เลยไปที่หลังบ้านหลังบ้านจุดที่เขาบอกว่า
มีศพทารกอะไรมาฝังไว้เยอะแยะไปหมดอะ
นี่ไปถึงเธอยกมือไหว้เลยนะฮะแล้วก็บอก
บอกถ้าเกิดว่ามีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์อะไรจริงเนี่ย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์มาแล้ว
เสียงนี้ให้ปรากฏออกมาให้ได้ยินหน่อยนะ

สุดท้ายเราก็รอกันอยู่สักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรฮะ เสียงลมอะไรพวกนี้ก็มีบ้างนะฮะ
คุณสุชาดาก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
มีแต่เสียงความมืดอะนะเสียงช่วงกลางคืนอะ
ส่วนจุดที่บอกว่าเป็นบ่อน้ำที่เคยมีหมอตำแยเอาศพเด็กมาฝังเนี่ย
คือมันก็ปกติธรรมดานะที่คุณสุชาดาไปดูนะฮะ
ถามว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงมันก็เป็นบรรยากาศวางเวงแบบกลางคืนอะ
มันก็เย็นหน่อยฝนตกโดยช่วงนี้
แต่ก็ไม่เจอสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับอะไรนะฮะ
ลูกสาวของคุณเมษาเนี่ยบอกว่า เสียงผู้ชายผู้หญิงที่ร้องเรียกแม่เนี่ย
นอกจากแม่จะได้ยินเนี่ย ตัวเธอเคยเจอสิ่งที่มันน่ากลัวน่าขนลุกกว่านั้นนะฮะ
ลูกสาวบอกว่าตอนที่นอนอยู่เคยเห็นวิญญาณผู้หญิงแก่
มายืนย่ำเท้าอยู่ปลายเตียงตอนนั้นอึดอัดมากไม่รู้จะทำยังไง

ตัดสินใจนอนคุมโปรง คลุมโปรงไปเลย นะ
แล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง มีเรื่องแปลกอีก
อยู่เนี่ยร้อนหงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผล จนทะเลาะกับแม่

ทะเลาะแบบเรื่องที่ไม่น่าทะเลาะ ทะเลาะจนถึงขั้นที่แบบโอ้โหอยากจะออกจากบ้านไปเลยอะ
ก็แบบเอ่อตื่นมาหนูตื่นมากลางดึกเลยอยู่คนเดียวแบบว่า เหมือนแสงก็เห็นมานิดเดียวอะ

แล้วก็เห็นคนแก่ยืนอยู่
แต่ตอนนั้นหนูไม่เล่าให้ใครฟังเพราะว่าตอนนั้นแบบมีคนคนหลับกันหมดเลยอะ

หนูก็เลยแบบโอ้ไม่ใช่ละหนูคุมโปรงหนีเลย
แล้วทีนี้อีกวันหนึ่งก็เล่าให้ยายฟัง
ยายบอกว่าอาจจะเป็นยาย่าย่าอะไรประมาณนี้แบบเจ้าที่เจ้าทาง

หลังจากที่ร้องขอความช่วยเหลือมา
ก็ถามว่าเอาจะเอายังไงต่อดีล่ะพี่
คือคุณสุชาดามาก็ไม่เห็นเจออะไร
นอกจากปลวกที่ขึ้นบ้านเต็มไปหมด ค่ะ
เธอบอกเธออยากให้หมอปลามาช่วย
หมอปลามือปราบสัมภเวษี ค่ะ

เดี๋ยวถ้าหมอปลาไปให้เอาน้ำยาฉีดปลวกไปด้วย